ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มกันที่ซุปตาตัวแม่พี่อ้ำพัชราภากันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ออกงานอีเวนต์รับทรัพย์กันไป
ก็เลยต้องออกมาเคลียร์ถึงประเด็นที่หลายคนคาใจว่า
ความสัมพันธ์กับไฮโซโพกเนี่ยมันยังไงกันแน่
ล่าสุดในงานครบรอบผลิตภัณฑ์ดังที่เจ้าตัวเป็นพรีเซนเตอร์
ก็ได้เคลียร์ออกสื่อให้ได้ฟังกันแบบชัด
ซึ่งพี่อ้ำยอมรับตรงนะคะว่า

พอเจ้าตัวรู้ว่าตัวเองเนี่ยยังมีนิสัยที่เด็ก

พร้อมกับตอบอย่างอารมณ์ดีนะคะว่า
สถานะตอนนี้เนี่ยยังเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิม
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะที่หลายคนจับจ้องก็คือ
จะใช่อ้ำพกตามที่หลายคนตีความหรือเปล่า
ไปฟังคำตอบทั้งหมดนี้จากปากของพี่อ้ำกันเลยค่ะ ของปีที่แล้วที่ที่ทราบข่าวก็ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนที่ทะเลาะกันครั้งนู้นครั้งนู้น ไม่ไม่เพราะเผื่อเผื่อเลิกคุยกันวันไหนก็คือจะไม่ ไม่เคยตามเขาเลย
ต้องอันแล้วคือก็บอกว่าเธอเราไม่ตามมันนะอ้วนไม่ตามมันนะเพราะว่าถ้าเกิดเลิกคุยไหนก็คือก็ถือว่าให้มันจบๆไปแล้วกันอะไรเงี้ยก็บอกเขาแล้วไงคะบอกว่าเออถ้าขี้เกียจมาลบมันอายสักอายคนเนาะ ข่าวทีฉันก็อาย
คนอะไรอย่างนี้ค่ะความสัมพันธ์ก็เรื่องเรื่อยเจอกันน้อยลงมากค่ะ
เจอกันน้อยลงเลยตั้งแต่โควิด สองสามอาทิตย์เจอทีนึง

ถ้าไม่ได้เจอกันนะคะ
พัชราภา

เออ้ำพีก็พัชราภาแค่นั้นเอง

ไม่ใช่เป็นเออ้ำพัชราภาค่ะ
เออแต่จะเป็น เอ พี อ้ำภพก็ไม่ว่ากัน

ส่วนวันคล้ายวันเกิดวันที่ห้าธันวาคมนี้นะคะ
เจ้าตัวก็ตั้งใจจะนัดเพื่อนมาทานข้าวแบบเรียบง่าย

พร้อมกับชวนกลุ่มเพื่อนสนิทที่ไปทำบุญ
อบเงินบริจาคและของใช้ที่จำเป็นให้กับมูลนิธิต่าง
งดงานปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ
อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งมุมของพี่อ้ำนะ
ที่เจ้าตัวชอบทำบุญช่วยเหลือทั้งสังคม
ช่วยเหลือทั้งน้องหมาน้องแมวอย่างต่อเนื่องบางทีก็ไม่ได้ออกสื่ออะไรมากมายแต่ก็ทำอย่างต่อเนื่อง